มีเหตุที่โอ้โหมอเตอร์ไซค์มากันสามสิบสี่สิบคันเลยนะ

ไล่ยิงไล่ปลาระเบิดกันกลางถนน
คราวนี้มีคนเจ็บคนตายนะฮะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสี่ทุ่มครึ่งนะครับ
เมื่อคืนวันที่แปดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
นี่มีคนตายกลางถนนแบบนี้นะครับ

ว่ามีรถจักรยานยนต์ของวัยรุ่นนับสามสิบคัน
ไล่ยิงกันมาตามถนนสายจอมพระศรีขอรพุมจังหวัดสุรินทร์
เมื่อมาถึงบริเวณร้านค้าวัสดุก่อสร้างแห่งหนึ่ง
ในพื้นที่บ้านประทุนที่อำเภอศรีขอรภูมิ

ถูกอาวุธปืนยิงเข้ากลางแผ่นหลังและสะโพก
ทำให้เสียชีวิตหนึ่งคนบาดเจ็บสาหัสหนึ่งคน
ซึ่งสองคนเป็นคนซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์คันหนึ่ง
รถจักรยานยนต์เนี่ยขี่กันมาซ้อนสามนะครับ
คนที่บาดเจ็บคือคนที่ซ้อนหลังสุด
คนที่ตายคือคนที่ซ้อนตรงกลาง
คุณผู้ชมสุดท้ายตกจากรถตายหนึ่งเจ็บหนึ่งนะฮะ
หลังจากเกิดเหตุทีมข่าวไปดูยังจุดเกิดเหตุอีกครั้ง
พบชาวบ้านแล้วว่าช่วงสี่ทุ่มครึ่งของวันนั้นนะฮะ
ได้ยินเสียงวัยรุ่นขี่รถจักรยานยนต์
โอ้โหบึ้นมาเต็มเลยนะฮะ
ได้ยินเสียงระเบิดแล้วก็เสียงปืน
จากนั้นกลุ่มวัยรุ่นได้ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีกันไป
โดยก่อนที่วัยรุ่นกลุ่มดังกล่าวจะมาก่อเหตุนะครับ
ต้องย้อนกลับไปคืนวันที่เจ็ดกุมภาพันธ์

มีการจัดให้มีหนังกลางแปลงมาฉายภายในหมู่บ้าน

ก็ไปยกพวกตะลุมบอลกันกลุ่มใหญ่ภายในงานเลย

วัยรุ่นดังกล่าวได้มาเจอคู่อริกันอีกครั้งหนึ่ง

โดยใช้อาวุธปืนไม่ทราบชนิดยิง
คู่อริเสียชีวิตในคืนวันที่แปดกุมภาพันธ์นะครับ

ส่วนคนเจ็บนอนหายใจรวยริน
เมื่อชาวบ้านออกมาดูกลุ่มผู้ก่อเหตุก็หลบหนีไปแล้วนะครับ
ผู้ใหญ่บ้านของบ้านหนองขอนน้อยนะครับ
บอกว่าคนตายจริงนะก็เป็นเด็กดีนะอาศัยอยู่กับยาย
หลังจากเรียนจบก็ไปมากรุงเทพเพื่อไปอยู่กับแม่

ก็ไปมีเรื่องทะเลาะกับผู้หญิง
ก่อนที่วันรุ่งขึ้นจะพากันไปเคลียร์
แล้วก็มาเกิดเหตุถูกยิงนะฮะ
ด้านของแม่ผู้ตายได้ขอให้ตำรวจเร่งจับตัวคนร้าย
ดำเนินคดีให้ได้โดยเร็วเพราะว่าเป็นเหตุสะเทือนขวัญ
และเธอยังรับไม่ได้กับการสูญเสียลูกชายไปนะครับ
ความคืบหน้าของคดีตำรวจของสพศรีขอรภูมิ
บอกว่าสาเหตุมาจากการทะเลาะวิวาดกันภายในงานฉายหนังกลางแปลงแล้วครับ
แล้วก็ชวนกันมาก่อเหตุแก้แค้นโดยมีจักรยานยนต์กว่าสามสิบคัน
มีผู้ไม่สวมหมวกกันน็อกเจ็ดคนและยังมีรถกระบะขับตามหลังมา

ตำรวจก็พยายามที่จะควบคุมตัวผู้ก่อเหตุทั้งหมด
ไล่กล้องวงจรปิดสอบปากคำพยานผู้เห็นเหตุการณ์ไปสิบปากแล้ว
พบว่าผู้ก่อเหตุเป็นกลุ่มวัยรุ่นบ้านปฐุน
หลังจากนี้ก็คงต้องดำเนินการต่อหาคนฆ่าคนตายให้ได้นะฮะ